ตลอด ยี่สิบสาม วันที่ผ่านมานะคะ จากการที่มีประชาชนจำนวนมากเดินทางเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า บริเวณท้องสนามหลวงค่ะ ในแต่ละวันจะมีประชาชนเดินทางไป เป็นจำนวนมาก และก็จะมีมิจฉาชีพ แฝงตัวเข้าไปก่อเหตุนะคะ ครับอืม
วันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำภาพผู้ต้องสงสัยที่มีประวัติในการก่อคดี ห้าสิบห้า คนด้วยกันนะคะ เดิน ทางแล้วก็นำมาติดทางเข้าพื้นที่ท้องสนามหลวง แปด จุดด้วยกัน ในการติดครั้งนี้นะคะก็เพื่อที่จะให้ประชาชนได้เดินทางเข้าไปได้เห็นกันก่อนตามจุดต่างๆ เพราะว่าจะเป็นจุดที่สแกนครับ อืม ครับ นะคะ รอบท้องสนามหลวงนะคะอืม
นอกจากนี้นะคะวันนี้แม้ว่าจะเป็นธรรมดาประชาชนจำนวนมากยังคงทยอยเดินทางเข้าไปนะคะอยู่ในบริเวณท้องสนามหลวงในช่วงเวลานี้นะคะติดตามบรรยากาศพร้อมรายละเอียดค่ะจากคุณนำโชคบุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะเชิญค่ะ
เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับสำหรับการขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งก็มีประชาชนเดินทางมาเป็นจำนวนมากไม่ต่างจากวันหยุด
ประชาชนจำนวนมากยังเดินทางมาที่ท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวังเพื่อขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างต่อเนื่องนะครับโดยจำนวนประชาชนในวันนี้มีจำนวนมากไม่ต่างจากวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งหลายคนเลือกเดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืด
ประชาชนหลายคนที่ได้ขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าเดินทางมาตั้งแต่เวลาสามนาฬิกานะครับและได้เปิดเผยความรู้สึกที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยเสียงสั่นเครือเพราะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น รวมถึงความเศร้า ที่เกิดขึ้น สูญเสีย บุคคลซึ่งเราถือว่า เป็นหลักของชีวิต อีกองค์หนึ่งนอกเหนือจากพ่อแม่เรา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านมีพระราชดำรัสมากมายที่จะ ที่จะให้คนไทยน้อมนำพระราชดำรัสของพระองค์ท่าน มาปฏิบัติ
ในส่วนตัวแล้วเนี่ยแทบจะทุกเรื่องหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปไม่ว่าจะเป็นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ไม่ว่าจะเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน หรือแม้กระทั่งผ่านทางหนังสือต่างๆ โดยเฉพาะหนังสือพระมหาชนก
นอกเหนือจากการที่เราเอาไปใช้แล้วเนี่ย ยังสามารถสอนต่อลูกหลานได้อีก
มาตั้งแต่ตีสามออกจากบ้านเราตีตีตีสามอะแล้วก็ตั้งใจว่าจะมาหลายวันแล้ว เพื่อนเขาบอกว่า คนมันยังเยอะอยู่
ฉันบอกยังไงยังไงก็เยอะทั้งกะปีก็เลยมาก่อนปิติและดีใจมากอะเหมือนกับพ่อหลวงยังอยู่กับเรา
ในหลวงอะทำความดีตั้งแต่เราดูโทรทัศน์นะทุกอย่างอะดีหมดเลยอะ คือไม่มีใครเหมือนละในโลกนี้นะมีพ่อหลวงเนี่ยดีที่สุด
ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับกอรรสได้นำภาพผู้ต้องสงสัย ห้าสิบห้า คนที่ก่อเหตุลักทรัพย์ในพื้นที่มาติดบริเวณทางเข้าทั้ง แปด จุดโดยรอบท้องสนามหลวงเพื่อให้ประชาชนได้ระมัดระวังทรัพย์สินเช่นเดียวกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่ตั้งจุดตรวจพาสปอร์ตนักท่องเที่ยวบริเวณท่าช้างเนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีทัวร์ทั้งจากยุโรปและเอเชียมาลงเป็นจำนวนมาก ด้วยอากาศที่ร้อนในช่วงเที่ยงวันนะครับประชาชนที่กำ
เตรียมตัวเดินทางมานั้นขอให้มีการพกอุปกรณ์กันแดดติดตัวมาด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดอาการวิงเวียนหรือเป็นลมได้นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท้องสนามหลวงครับ